และคุณสุภานีไปชิมจิ้มจุ่มยามดึกกันหน่อย

รวมทั้งอาหารอีสานเขาบอกว่าเป็นร้านข้างทางเพลิงเล็กแต่ว่ารสชาติ
รวมทั้งหน้าตาของอาหารไม่แพ้ร้านหรูเลย

วันนี้คุณกมลวันการีพัฒน์ไปชิมมาแล้วบอกว่า
ความพิเศษของร้านนี้คือบอกว่าได้ผักจานใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยชิมจิ้มจุ่มมา
โอ้โหจะใหญ่แค่ไหนไปชิมพร้อมกันครับ
ในซอยพหลโยธิน สี่สิบเก้าทับหนึ่ง
สังเกตดีๆจะเห็นร้านอาหารซ่อนตัวอยู่ในเพิงเล็กๆ
ที่นี่คือบ้านดิษยะเสรณี
ร้านอาหารอีสานแซ่บถึงใจ
ใครจะรู้ว่าร้านอาหารธรรมดาธรรมดาแต่ขอบอกนะคะ
หน้าตาอาหารอลังการชนะเลิศ
เมนูยอดฮิตต้องยกให้จิ้มจุ่มรวมมิตรหม้อนี้
ที่มาพร้อมชุดผักเพื่อสุขภาพ
จัดเรียงมาบนใบตองจานยักษ์
โอ้โห เรียกว่ายกมาทั้งมหาสมุทรเลยล่ะค่ะ
เพราะที่ร้านตั้งใจจัดผักให้เป็นเสมือนท้องทะเล
มีฝูงปานีโมแหวกไหว้มาทักทาย

น้องที่เป็นลูกทีมของพี่เนี่ยเขา

เอือกเมื่อส้มตำโคราชมาเสิร์ฟ
ก็แม้เห็นสีสันจี๊ดจาดก็รู้เลยว่าแซ่บสถาน
เผ็ดนำเปรี้ยวเค็มหวานใส่ปูม้าตัวโตหนัวแน่นอน
กินคู่กับเครื่องเคียงที่ใส่มาแบบไม่ยั้งมือ
ทั้งขนมจีนปลาทูทอดกรอบ แคบหมู ไข่ต้มและไข่เยี่ยวม้า
อีกสองเมนูแนะนำต้องสั่งส้มตำไข่เค็มและคอหมูย่างร้อนๆ
ที่ร้านจะเน้นให้กินอาหารบนใบตองด้วยนะคะ
ณจุดนี้ขอชิมก่อนนะคะ ซดน้ำซุป จุ่มหมูนุ่มๆ กับน้ำจิ้มรสเด็ด แซ่บเวอร์
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ท้องอิ่มแล้วนะคะ ที่ร้านก็มีบริการเสิร์ฟขนมค่ะ
วันนี้นะคะเสิร์ฟปีโป้หลากสี แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ
มีทั้งแตงโมองุ่นแล้วก็เงาะค่ะ
ที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าบริการนี้ฟรีค่ะ
หันไปมองบรรยากาศที่บ้านดิษยเสรณี
จะตกแต่งไปด้วยเครื่องบินลำน้อยใหญ่
จำลองให้ลูกค้าเสมือนกับว่านั่งรับประทานอาหารอยู่บนเครื่องบินนั่นเอง
แถมยังมีบริการดูแลลูกค้าจากสาวสวยแอร์โฮสเตสด้วยค่ะ โทรศัพท์นะคะ เก็บให้ห่างจากแก้วน้ำและเตาไฟนะคะ ทานข้าวบนใบตองทุกครั้งนะคะ เวลาล้างจานจะล้างจานง่ายนะคะ
สภาวะโลกร้อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ บรรดานักชิมมีทั้งกลุ่มวัยรุ่น วัยทำงาน
ที่ตอนแรกแค่ลองกินแต่ต้องหวนกลับมาลิ้มลองซ้ำ

และบริการที่เป็นกันเอง
ของอร่อยค่ะมันแบบบางทีเขาไม่ได้มองสถานที่อะค่ะ
ถ้ารสชาติอร่อยก็คือโอเคอะค่ะ
เราอย่ามองที่รูปลักษณ์ภายนอกครับ

เราถึงจะรู้ว่าข้างในมันมีของเด็ดจริง
บ้านดิษยเสรณีเปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่ม
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน